โผล่จากโรงอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
เท้าโผล่เหรอเฮ้ย ไม่จริงอะโอ้หลอกหลอกแล้ว
เฮ้ยมีจริงๆนะข้างในเนี่ยมีพระพุทธรูปท้าวโพ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะ
แล้วที่บอกว่ามีพระองค์นึงขออะไรก็ได้
นี้ขี้โม้หรือเปล่าจ๊ะเบบี
เฮ้ยได้หมดเลยขอโชคขอความรักขอ
ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะขออะไรขอเลยเชิญเลย
บอกเลยว่าได้ทุกสิ่ง

เฮ้ยแต่ถ้าเราอะเราอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับ
แต่ว่าถ้าไม่ถูกรางวัลก็ไม่เป็นไร

เอางี้เดี๋ยวผมจะพาไปที่วัดแห่งนี้

ข้างในเนี่ยจะมีพระพุทธรูปเท้าโพจริงหรือเปล่า

สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สังเกตเห็นเท้าของพระพุทธรูปนี่โผล่ออกมาจริง ๆ ด้วยครับคุณผู้ชมครับ

แต่ว่าเห็นแค่เท้าแล้วอยากจะเห็นข้างในเหมือนกันครับ
ท่านดรครับ อันนี้ สามารถเปิดให้ดูได้ไหมครับได้ โดย
ปกติจะไม่เปิดให้แต่วันนี้จะเปิดให้ดูนะครับ โอ้
จริง ๆ แล้วพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ มีการสันนิษฐานไว้ว่านะครับ
เป็นศิลปะเชิงช่างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
เพราะฉะนั้นคาดว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับน่าจะมีอายุมากกว่า สองร้อย ปี
โอ้โหเรียกได้ว่ายาวนานมากนะครับ แต่ว่าข้อสงสัยทำไมเท้าท่านถึงโผล่ออกมาจากโรงแบบนี้ฮะ
ตามพระพุทธประวัตินะครับทราบมาว่านะครับตอนที่พระพุทธเจ้านะ
เสด็จปรินิพพานดับขันนะครับ ก็จะมีการถวายพระเพลิง
หลังจากนั้นเนี่ยมีพระสาวกองค์หนึ่งนะครับก็คือพระมหากัสสปะที่มาในงานไม่ทัน
แล้วก็มากราบท่านนะครับแล้วก็แสดงอภินิหารนะฮะยื่นเท้ามาให้กราบ
สามครั้งก็มีไฟสวรรค์นะฮะมาถวายพระเพลิงให้กับท่าน
และอย่างพระพุทธรูปพระโผล่เนี่ยครับเราได้มาจากไหนอะฮะ
เข้าใจว่าพระพุทธรูปตรงนี้นะฮะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่สร้างวิหารหลวงตากิมประจำวัดท่าล่อนะครับ อืม
นั้นเนี่ยก็ประทับอยู่ที่นั่นแหละครับโดยที่ประชาชนไม่รู้เลยนะครับ
จนมาถึงเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับท่านพระครูวิจิตรวรเวทไปเห็นเข้าเนี่ย
ก็เลยรู้ว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเป็นพระที่สำคัญก็เลยนะ
อัญเชิญไว้ที่นี่ก่อนกำลังจะบูรณะนะครับสร้างวิหารนะครับ
แล้วก็อันเชิญไปประดิษฐานไว้ที่วิหารอีกทีหนึ่งครับ
แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาครับ องค์นี้นะครับ สร้างด้วยอะไรเหรอฮะ
สร้างด้วยทองสำริดครับหล่อด้วยทองสำริดครับ
ทองสำริดนะฮะ ทั้ง องค์เลยนะฮะทอง สำริด
ทั้งองค์เลยครับอันนี้ทั้งองค์เลยนะครับ
และก็เท่าที่ประวัติศาสตร์หรือประวัติจารึกไว้เนี่ยนะครับ ฮะ
ทองสำริดพระพุทธรูปปางนี้นะจะมีอยู่ที่นี่ที่เดียว

ที่เดียวในประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของชาวท่อล่อเลยครับ
โอ้โหหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ต้องบอกเลยว่าได้มาเห็นพระพุทธรูปปรางปรินิพานของจริงครับ
บอกเลยว่าสวยงามมาก แต่ว่าที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่ามีสถานที่อื่นอีก
ที่บอกว่าเด็ดเหมือนกันคือที่ไหนครับท่านดร?
อ๋อองค์หลวงพ่อหินครับไปกราบนมัสการหลวงพ่อหินนะครับ
หลวงพ่อหินเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของวัดท่าล่อเลยนะครับ

ประชาชนที่นี่นะครับศรัทธาและกราบไหว้ขอพรทุกสิ่งอย่างนะครับ

วันนี้มาไหว้หลวงพ่อมาขอเรื่องอะไรกันบ้างฮะ
ขอให้เฮงค่ะขายของเฮง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอะค่ะว่าหลวงพ่อนี้ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้

ตามที่ขอส่วนใหญ่หนูจะเป็นเรื่องการงานเรื่องความ ประสบความสำเร็จ อืม

ใช่
และตอนนี้ก็เข้ามาสู่วิหารของหลวงพ่อหินแล้ว
ไหนคือหลวงพ่อหินครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย

ประวัติของหลวงพ่อหินครับท่านดร.
ประวัติหลวงพ่อหินเนี่ยนะครับมีที่ไปที่มาก็คือว่า
เจ้าอาวาสองค์ที่สามของวัดท่าล่อ
ท่านเจ้าคุณเมธีธรรมปนาถ ครับ
ท่านได้ฝันว่าเห็นเสียงพระอยู่ที่บ้านดงชลวัน

เขาเรียกศิษยานุศิษย์เนาะก็เดินทางไปตามฝัน
ก็ไปเจอเสียงพระจริงๆก็อยู่ในครบใส่

หุ้มองค์พระเขาเรียกคบไม้หรือคบใส่นั่นเอง
และท่านก็เลยอธิษฐานนะครับว่า
ถ้าเศียรพระองค์นี้นะครับ
จะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของวัดท่าล่อ
ครับ ก็ขอให้เงียบสงัดสักห้านาทีนะครับ
ในขณะนั้นก็เกิดความเงียบสงัดจริงๆครับ

นกที่บินอยู่เสียงเจี๊ยวเจ้าก็หายไป

จะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของวัดท่าล่อ

ผมจูด้งต้องขอไปกราบไหว้ท่านบ้างแล้ว
แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านดรมากเลยนะครับ

เป็นสถานที่ที่ผมมาพิสูจน์ความแปลก

และความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อหินแห่งนี้
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสัมผัสความแปลกนี้
ก็สามารถมาได้ที่วัดท่าล่ออำเภอเมือง

สำหรับวันนี้ผมจูด้งต้องลาไปก่อนแล้ว